ดูเรื่องนี้กันหน่อยคุณผู้ชมคะเป็นเรื่องที่ครูคนหนึ่งเนี่ยมาร้องสื่อให้ช่วยเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเธอบอกว่าสามีของเธอซึ่งเป็นทหารเรือยศจ่าโทเนี่ยมีชู้อยู่กินกับหญิงอื่นแล้วก็ทำร้ายร่างกายเธอขอหย่าก็ไม่ยอมหย่า ตามมารังควานแล้วก็ขู่จะเอาชีวิตด้วครับ ยค่ะ
เรื่องนี้นะคะเปิดเผยโดยครูคนหนึ่งนะคะรับราชการอยู่ที่จังหวัดชัยนาทนะคะสามีเนี่ยเป็นทหารเรือยศจ่าโทอยู่ที่ย่านบางนา
ก็รับราชการอยู่กันคนละจังหวัดแล้วเจอกันวันหยุดนะคะสองคนนี้ก็มีลูกด้วยกันนะคะสองคนคนเล็กสามขวบคนโตเจ็ดขวบ
เธอส่งข้อความแล้วก็รูปภาพเป็นร่องรอยการถูกทำร้ายมีบาดแผลฟกช้ำตามตัวมาร้องกับสื่อมวลชนค่ะบอกเนี่ยคือร่องรอยที่ถูกสามีทุบตีทำร้ายหลายครั้งแล้วก็ถูกข่มขู่เอาชีวิตด้วยนะคะ
พอขอหย่าเพราะจับได้ว่าสามีมีผู้หญิงคนอื่นแล้วพามาอยู่กินที่แฟลตทหารเรือ แล้วเธอเนี่ยก็มีหลักฐานเป็นการถ่ายเป็นคลิปถ่ายนะคะเป็นพฤติกรรมของสามีตอนที่อยู่กับผู้หญิงคนอื่นเป็นหลักฐานด้วย แล้วก็เล่าว่าถูกทำร้ายร่างกายอย่างหนักไปหาหมอเลยนะคะถูกสามีครับ ตามประกบตลอดจนเธอต้องคอยไปอาศัยที่อื่นหลบหลบซ่อนๆค่ะสามีเองก็ตามรังควานไม่เลิก
แล้วเคยไปอุ้มลูกชายที่ฝากไว้กับญาติด้วยนะคะมีการทะเลาะตบตีกันต่อหน้าลูกด้วยนี่เป็นหลักฐานที่เธอเอามาให้สื่อนะคะเธอเองบอกว่าห่วงสภาพจิตใจของลูกนะคะและถ้าไม่รักกันแล้วเนี่ยก็ขอให้แยกกันแล้วก็ร่วมกันรับผิดชอบลูกด้วยนะคะตอนนี้โรงเรียนใกล้เปิดเทอมแล้วเดี๋ยวเธอก็ต้องกลับไป
ทำงานก็เป็นครูใช่ไหมคะก็กลัวว่าสามีจะตามมาทำร้ายแล้วก็ห่วงความปลอดภัยทั้งของตัวเองทั้งของลูกทั้งครอบครัวแล้วก็คนรอบข้างด้วย เอ่อนอกจากหลักฐานที่เป็นภาพถ่ายแล้วเนี่ยนะคะยังมีคลิปเสียงการพูดคุยทางโทรศัพท์ที่เธออัดเอาไว้ด้วยนะคะที่สามีเนี่ยขู่จะฆ่าเธอค่ะ
มึงจะทำอะไรกูอะมึงบอกปืนปืน

มึงจะทำอะไรให้มันเกิดเหตุการณ์อะไร

ข่าวแน่กูจะให้ออกข่าว
เนี่ยค่ะเธอบอกขอหย่าก็ไม่ยอมหย่าแล้วตามรังควานนะคะ
แล้วก็มีคลิปขู่แบบนี้ค่ะที่เธออัดเอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็มีคลิปภาพด้วยที่อยู่กับผู้หญิงคนอื่น
แล้วก็มีภาพถ่ายที่เป็นคลิปถ่ายภาพเนี่ยนะคะ

เพราะเป็นทหารเรือก็ขอให้กองทัพให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัว
และขอความยุติธรรมให้เธอกับลูกด้วย
อยากให้กองทัพดำเนินการเรื่องนี้ขั้นเด็ดขาดค่ะ
ทีมข่าวไปคุยกับครูคนนี้นะคะ
ซึ่งเธอบอกว่าเหตุการณ์ที่หนักที่สุดก็คือ สิบเก้า เมษายนที่ขออภัย สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา
สามีเธอเนี่ยมาอารวาสทำลายข้าวของในบ้านนะคะทำร้ายเธอจนเลือดอาบจนต้องวิ่งหนีออกจากบ้าน
จะไปแจ้งความก็ไม่ได้เพราะถูกขู่เอาไว้ค่ะ
ถึงขั้นแบบว่าฟาดทำร้ายเข้าของเราอะวิ่งไปจนถึงถนนถนนหน้าบ้านเลยนะคะ
วิ่งไปสุดแล้วพี่สาวช่วยกันแล้วก็เขากระชากเราขึ้นรถแล้วก็ต่อยเราเลือดเต็มหน้าเลย
แล้วเราก็ได้มีการไป ไปที่โรงพยาบาลเก้าเลี้ยวไปเอ็กซาเรย์อะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาอยู่ข้างเราตลอดเราขู่เราตลอดว่า คือเขาไม่ให้แจ้งความ
มันก็คือเขาอยู่ประกบตัวเราตลอด
ลูกบอกว่าแม่พ่อเอาชุดข้าราชการไปเผานะแม่
แล้วก็แบบเครื่องหมายอะไรอย่างนี้ค่ะหักบิดทิ้งถังขยะ
แล้วก็แบบเกลื่อนกาดบ้านกระจกแตกก็อยากให้สื่อช่วยแบบตามเรื่องนี้ด้วย
เรื่องฟ้องหย่านี้เราก็ฟ้องแน่นอนเพราะว่าเขาไม่เคย ไม่เคยที่จะส่งเสียค่าเลี้ยงดูบุตรเลย
เธอก็อัดอั้นตันใจนะคะเพราะว่าหย่าก็ไม่ได้แจ้งความก็ไม่ได้นะคะ
แล้วก็อยู่อย่างหวาดระแวงทั้งตัวเธอเองแล้วก็ครอบครัว
ก็ส่งเรื่องนี้ไปถึงทางผู้บังคับบัญชาของคนเป็นสามีด้วยนะคะ
แล้วก็ทางกองทัพฝากดูเรื่องนี้และให้ความสำคัญกับสถาบันครอบครัวด้วยค่ะ